น้องชายน้อยใจพี่ชาย
เพราะว่าเหมือนพูดอะไรไปพี่ชายก็ไม่ฟัง

ล็อกห้องพี่ชายโดยใช้ไม้แขวนเสื้อเนี่ย
ล็อกห้องพี่ชายจากด้านนอก
จากนั้นจุดไฟเผาบ้าน
คือไม่ได้กะจะให้พี่ตายคาบ้านนะฮะ
เพราะว่าเชื่อว่าพี่ชายคงจะปีนหน้าต่าง
หนีออกมาได้แต่ที่ทำไป
เพราะอย่างที่บอกน้อยใจพี่ชายมาก

เกิดขึ้นในตำบลไร่น้อยที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะฮะ

ได้รับความเสียหายกว่าร้อยละแปดสิบนะครับ
สอบถามนายสุธิพงศ์ศรีละวันอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของบ้านที่สามารถหนีตายออกมาจากกองเพลิงได้นะคุณนะ
ให้การนะครับว่าช่วงประมาณตีสอง

แล้วก็เสียงเหมือนกับไฟมันกำลังลุกไหม้อยู่ตรงห้องโถง
คือตัวผมอยู่ในห้องนอนนะฮะ
และทีนี้พอได้กลิ่นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าไฟมันไหม้เนี่ยนะฮะ
จึงพยายามจะเปิดประตูออกมา
แต่ปรากฏว่าเปิดประตูไม่ได้
ทั้งดึงทั้งดันและเปิดประตูห้องนอนไม่ได้
เนื่องจากมันน่าจะถูกล็อกจากด้านนอก

แล้วก็ปีนลงมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
พยายามหาน้ำมาดับเพลิงแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
เพื่อนบ้านข้างเคียงเห็นเหตุการณ์ว่าเกิดเพลิงไหม้
รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งรถดับเพลิงให้มาช่วยเหลือ

นายสุธิพงศ์ผู้ประสบเหตุเล่าให้ฟังบอกแบบนี้
บ้านหลังนี้นอกจากมีผมอาศัยอยู่แล้ว
ยังมีน้องชายของผมน้องชายแท้เลยฮะ
คือนายชัยวัดศรีละวันอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตัวเขาเองแล้วก็เพื่อน
ก็นั่งดื่มสุราสังสรรค์กันตามปกติ

ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติหรือว่าทะเลาะกันนะฮะ
จนถึงช่วงค่ำก็แยกย้ายกันเข้านอน
พอตกดึกตัวเขาเองได้ยินเสียงดังผิดปกติ

ดังนั้นก็เชื่อว่าเกิดเพลิงไหม้แน่ในห้องโถง
ก็พยายามที่จะ ออกมาให้ได้
แล้วก็ปีนหน้าต่างออกมาจากบ้าน

ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าน้องชายจริงเป็นคนแขวนไม่แขวน
แล้วก็ล็อกประตูให้พี่ชายอาจจะอยู่ในกองเพลิง
เขาก็ตามหาน้องชายซึ่งหาไม่เจอ
ก็เลยคาดว่าน้องชายเป็นคนวางเพลิง
ตำรวจชุดสืบสวนได้ออกติดตามตัวนายชัยวัดน้องชายของผู้ประสบเหตุนะฮะ
พบว่ากำลังเดินอยู่ในหมู่บ้านแล้วครับจึงควบคุมตัวไปสอบถาม
นายชัยวัดคนนี้นะฮะให้การรับสาภาพบอกว่าเป็นผู้ลงมือ
ใช้ไม้แขวนเสื้อคล้องนอกประตูห้องนอนพี่ชายเอง
กะจะขังพี่ชายอยู่ในห้องนอนแล้วฮะ
ใช้เสื้อผ้าและกระดาษเป็นเชื้อเพลิง
จุดเพลิงเผาภายในบ้าน
สาเหตุเนื่องจากน้อยใจที่ตัวเขาเองพูดอะไรก็ผิดไปหมด
พูดอะไรพี่ก็ไม่สนใจพี่ก็ไม่เคยฟัง
แล้วก็ถูกต่อว่าต่อขานเป็นประจำนะฮะ

ส่วนที่เอาไม้แขวนมาล็อกประตูห้องนอนพี่ชายไว้
เนื่องจากกลัวว่าพี่ชายจะออกมาดับเพลิงได้
แต่ที่ทำอย่างนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ชายเนี่ย
น่าจะสามารถหนีออกจากทางหน้าต่างได้อยู่แล้ว
คือจุดประสงค์คืออยากให้บ้านมันถูกเพลิงไหม้เสียหายนะฮะ
ตำรวจได้ควบคุมตัวนายชัยวัดผู้ก่อเหตุ

แล้วก็นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก

ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพี่ชายกับน้องชาย
ก็ต้องไกลเกลี่ยกันเองด้วยนะฮะ